พาไปที่แรกกันหน่อยไปที่กำแพงเพชรนะ
เขาว่าจังหวัดนี้กำแพงเขาแพงมากเลย
ทำมาจากเพชร นะฮะ
เขาบอกว่าไปเห็นกิ่งของต้นตะเคียนทอง
ความยาวสามเมตรหกสิบเซนติเมตร
ถูกชาวบ้านเอาขึ้นมาไว้ข้างตลิ่งแล้ว
ในพื้นที่บ้านท้องคุ้งตำบลท่าพุษา

ล่าสุดเมื่อวานชาวบ้านก็ช่วยการย้าย
กิ่งของตะเคียนทองไปไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน
ของนางประภัยบุญประเสริฐอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
นะฮะแล้วก็เชิญร่างทรงมาทำพิธีขอเลขเด็ด

จนทราบว่าเจ้าแม่เขาบอกว่าเขาชื่อเจ้าแม่ทิพพวัน
เจ้าแม่อายุเท่าไหร่ล่ะเจ้าแม่ก็บอกว่าโอ้เจ้าแม่อายุสามร้อยเก้าสิบห้าปีแล้ว
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ขอโชคขอลาบหน่อยนะเจ้าแม่นะนะฮะ
เหตุผลที่ชาวบ้านเขานำกิ่งตะเคียนมาไว้ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
นางประภัยเขาฝันเห็นพระพุทธรูปปางสายญาติหรือว่าเป็นพระนอนนะฮะ
ต่อมามีคนหาปลาที่ท่าน้ำนะฮะที่หน้าบ้านไปเจอ
ต้นของตะเคียนทองโผล่พ้นน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำปิงครับค่ะเออ
ความยาวไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรแต่ก็ยังไม่สามารถนำขึ้นมาได้ทั้งต้น
ก็เลยเอาขึ้นมาได้เพียงแค่กิ่งเดียวเท่านั้นที่ผมบอกไปว่ากิ่งนี้มันยาวครับ
สามเมตรหกสิบเซนติเมตรแต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือ ยี่สิบ เมตร
นี่เขาทำพิธงพิธีกันเนี่ยฮะเออต้นตะคงตะเคียนก็ว่ากันไป
อันนี้ก็ทำพิธีในขันน้ำมนต์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ค่ะ
อะไปต่อที่อ่างทองอีกหนึ่งที่แล้วกัน อ่า วิเศษชัยชาญ
คนดวงเฮงเนี่ยเขามาสร้างเหรียญแม่แก้วเรือนทองรุ่นโภคทรัพย์
ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะถ้าเหรียญเนี่ยก็จะเป็นพระเนาะ
รุ่นโภคทรัพย์หนึ่งพันเหรียญเตรียมแจกให้คนมาร่วมงานพิธีบวงสวงแก้บน
สิบสอง สิงหาคมนี้วันนี้ไง วันนี้ใครไปร่วมงานได้แน่นอนนะคะ ครับ
แต่ที่พลาดไม่ได้คือการส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ที่ใช้ในพิธีปลุกเสก
เหรียญแม่แก้วเรือนทองมีพระเกจิก นั่งอธิษฐานจิต
สร้างความเพื่อความเป็นสิริมงคลเขาก็ส่องขันน้ำมนต์แล้วแต่คนจะเห็นแล้วกันนะคะ
แล้วก็เก็บภาพมาฝากเนี่ยนะคะใครเห็นก็เนี่ยค่ะตามนี้นะคะ
แม่แก้วเรือนทองเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่มีแม่ตะเคียนสามพี่น้องสิงสถิตอยู่
เขาว่าอย่างนั้นนะคนทรงเขาบอกนะคะความยาวสิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งชาวบ้านที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาบจะนำแผ่นทองมาปิดรอบต้นตะเคียน
ตอนนี้เป็นต้นตะเคียนทองไปแล้วทองจริงทองจริงอืม
พาไปที่เชียงใหม่แม่ริมคุณพาไปที่ปางช้างแม่สานี่ค่ะ
ประจำปางช้างนะคะทั้งพระพิคเนตท้าวมหาพรหมศาลช้าง
ซึ่งตรงนี้มีโซ่คล้องช้างที่ปลดจากช้างเจ็ดสิบแปดเชือก
มาแขวนเก็บไว้ด้วยนะคะนี่นี่เห็นไหมเชือกแบบนี้ค่ะ
แบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็พากันไปไหว้ขอโชคขอลาบที่ศาลช้างจำนวนมาก
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์เพื่อหวังจะไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่งวดหน้านะคะ
ที่ผ่านมาเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าชาวบ้านได้แล้วก็โดนกันหลายงวดเหมือนกันนะ
สมหวังกันไปนะฮะปิดท้ายกันที่บริเวณอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับนะฮะด้านหน้าก็จะมีแผงลอตเตอรี่นะฮะ
ข้างในก็คึกคักทีเดียวนะฮะประชาชนนักเสี่ยงโชคแวะเวียนไปไหว้ขอโชคลาภ
พร้อมกับแก้บนด้วยกับพ่อปู่ ฤาษีพรหมเมธแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮงกันทั้งวันทีเดียวนะครับ
ด้านนายธานุพงศ์ศักธนาวัฒน์หรือว่าเฮงเชิญยิ้ม นะเขาเป็นใครล่ะ
ลูกชายคุณโป๊งเหน่งไงจำได้หรือเปล่าคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มก็มาบ่อย
ทีนี้ลูกชายมาคุณเห็งนะฮะนักแสดงตลกนะพากันมาทั้งครอบครัวเลยครับ
มาไหว้ที่ขอพรกับพ่อปู่ฤษีแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงและเทพทันใจ
พร้อมทั้งพาแม่มาทำพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินถุงทองที่ฝ่ามือ
เพื่อเสริมโชคลาภนะฮะจากนั้นก็พากันไปเพ่งดูเลขเด่นในอ่างน้ำมนต์
เราไม่บอกแต่ให้คุณเฮงเขาบอกแล้วกันครับ
วันแม่วันนี้ก็คือพาแม่มาที่จะต่อมาดูตัวเลข
เบื่อแล้วกินข้าวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่รู้เที่ยวไหนแล้ว
ลองเปลี่ยนมาให้โชคให้ลาบคุณพ่อแม่บ้าง
มาดูเลขนี้นะครับพี่อาสม เออคุณ

วันแม่พาแม่ไปขอโชคลาภบ้าง
แต่ก่อนก็พาแม่ไปทานข้าวเผื่อแม่จะให้โชคลาภกับลูกบ้าง
เออมันก็ดีเหมือนกันวันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ
อีกหนึ่งคนที่ไปคือคุณกิติพัฒน์พิมพ์สอนชาวจังหวัดนนทบุรี
พาครอบครัวนำเครื่องเส้นไหว้ไปถวายแก้บนพ่อปู่กับกุมารเจ้าสัวเฮ่ง
ถูกลอตเตอรี่ไปงวดที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวเก้าสองได้รางวัลไป
ได้รางวัลไปหกพันบาทแล้วก็ยังเสี่ยงเซียมซี
เพื่อขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคด้วยนะฮะแล้วก็ไปลุ้นรางวัลใหญ่
ซีเขาก็ได้มาเลขสามตัวนะครับนะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ลองดูเอาละกันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศน้ำจิ้มมาฝากในช่วงนี้แล้วกันนะครับ

แดงในอ่างน้ำมนต์นะ